ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความเชื่อนะคะ
แล้วก็วิธีการบูชาพญานาคของเธอ
ว่าเธอทำยังไงกันบ้างไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
คิดว่าปู่คงเห็นแล้วย่าคงเห็นแล้ว ปู่ศรีโทปู่ อนันตนาคราชปู่มุจลินย่าศรีปทุมมาวดีค่ะสาธุขอบารมีปู่ ทุกเช้านักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาแหบมหาเสน่ห์

จะจัดเตรียมผลไม้และทำพิธีบูชาปู่พญานาค
เพื่อขอความเป็นสิริมงคลในชีวิต
โดยเธอมีความเชื่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองเมื่อสองปีก่อน
หลังเสียงของเธอหายไปทำให้ไม่สามารถร้องเพลงได้
จนทำให้เกือบจะหันหลังให้กับวงการเพลง
กระทั่งเดินทางไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ
พญานาคาราชที่คำชโนธเสียงก็ค่อยๆ กลับมาราวปาฏิหาริย์
ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง
เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง
ที่นับถือหนักมานับถือแบบที่ว่า
พอจะรู้ว่าว่ายังไงเป็นยังไงนี่
ตอนที่เรามีความทุกข์ใจ
ถามว่ามากมายก็ไม่ได้มากจนแบบเราทนไม่ได้

ปีติดต่อกันที่อยู่แกรมมี่มันร้องไม่ได้

ไปเจอพระหรือร่างทรงอะไรสักอย่างท่านเป็นพระด้วย
ท่านก็บอกว่าให้ซื้อมะเขือเทศมา
ให้เป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะ เอามากินค่ะ

เสสังมังคะเลศขอให้เป็นผลไม้วิเศษ

เสียงทอง เสียงออกเสียงระฆัง
ขอให้ฟังแล้วสนอหู
ตื่นเช้ามาแล้วก็แอมดู

เสียงกลับมาเป็นสิริพรเหมือนเดิมอะ
ตรงนี้อาจจะเป็นความเชื่อของพี่นางเอง

ความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อปู่พญานาค
ก็ยิ่งทำให้เธอสร้างงานบุญมากขึ้นเรื่อย

รวมไปถึงมาลัยน้ำใจที่ได้จากแฟนเพลง

โดยในปีนี้เจ้าตัวตั้งใจทำบุญใหญ่
ด้วยการสร้างกายปู่ย่าพญานาค
ณ วัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอย
อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี

สิ่งที่เธอนับถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะได้สัมผัสและพบเจอทุกอย่างมาด้วยตนเอง

และขอฝากให้ทุกคนนั้นศรัทธาอย่างมีสติค่ะ
พี่นางไม่เคยบ่นนะ พี่นางขอ ลูกจะทำแต่พูดแล้ว

ว่าคุณพูดแล้วคุณไม่ทำ ปู่เอ้ยให้ถูก

ลาภ ให้ท่านก่อนนะคุณว่าอย่างเงี้ย
เพราะท่านกินแบบนี้ ให้ท่านก่อน แล้ว

นะคะอย่าไปงมงายอย่าไปยึดติดอะไร

ได้ค่ะพี่นางก็ขอพรปู่ขอ

ค่ะ สาธุค่ะพี่นางหลากหลายคน

มานี่ลายขึ้นเต็มตัวเลยนะ เลขไงเลขนี่ขึ้นเขียนเต็มข้อมือเลย อะไร นี่ยังไม่ถึง
วันนั้นเลยอีกตั้งสองสาม วันจะ ถึงวันหวยออกนะคุณ ผู้ชม ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดตุลา อ๋อ โอเคได้ ค่ะ

จะรวมตัวกันนะคะสำหรับคนที่มีความเชื่อ

งานบวชอุปสมบทหมู่พระหนึ่ง
ร้อยรูปนะคะที่วัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะ